ไปต่อที่เรื่องหนี้สินเรื่องการ
ยืมเงินยืมทองมันไม่เข้าใครออกใครนะ

มันทำให้คนที่เป็นเจ้าของเงินบางทีมันก็โกรธ
มีทหารคนหนึ่งเกษียณแล้วอายุเจ็ดสิบปี
เขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งไปติดหนี้เขาหกพัน
ทวงมาเป็นปีไม่ยอมคืนครับ
แต่ไปเจอกันโดยบังเอิญลูกหนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
ก็ทักกันแล้วก็มีการทวงเงินกัน
เถียงไปเถียงมาตัวของเจ้าหนี้โมโห
เอาปืนยิงใส่ลูกหนี้ตายคาที่เลย
กับเงินหกพันบาทคุณผู้ชมสุดท้ายก็มอบตัว
แล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงนะครับ
เมื่อช่วงเช้านี้เองฮะเรือตรีทองดีคงเป็นสุข
เป็นนายทหารเรือเกษียณอายุราชการวัยเจ็ดสิบปีแล้ว
นี่ก็เดินทางมามอบตัวครับกับตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
พร้อมกับปืนที่ก่อเหตุก็เป็นเก้ามมแล้วก็กระสุนปืนเจ็ดนัด
หลังไปก่อเหตุยิงลูกหนี้คือนายชายาเปลี่ยนทรงอายุห้าสิบสามปี
เสียชีวิตในชุมชนโค้งจราเข้นะฮะซอยอุดมเดชตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ
เขาไปยิงกันเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อเช้าก็เลยมามอบตัว
ตลอดทั้งคืนตำรวจก็พยายามที่จะลงพื้นที่หาตัวผู้ต้องหา
จนกระทั่งสืบทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปอยู่บ้านเพื่อนแถวบางนา
นะครับคาดว่าทนแรงกดดันไม่ไหวตอนเช้าก็เลยเนี่ยฮะ
ติดต่อมามอบตัวอันนี้ก็เป็นเจ้าหนี้ก็คือเป็นอดีตทหารผู้ก่อเหตุนะครับ
เรื่องต้นผู้ต้องหาก็สารภาพคนที่เป็นคนยิงอะ
ผมเป็นคนยิงนายชายาจริงจริงปมเหตุคือทั้งสองคนมีเรื่องบาดหมางกันมา
เพราะว่านายชายายืมเงินไปไม่ยอมคืนติดหนี้อยู่หกพันบาท
ทั้งที่พยายามทวงถามมาเกือบปีแล้ว จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ย
บังเอิญไปเจอกันคุณผู้ชมนะลูกหนี้คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาในชุมชนเจอกันพอดี
ก็เลยมีปากเสียงกันทวงเงินกันเถียงไปเถียงมาเรือตรีทองดี
หนี้ทนไม่ไหวเอาปืนออกมายิงใส่นายชายาเข้าไปที่ราวนมข้างขวา
เสียชีวิตขาดที่ครับ หลังจากสอบปากคำตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาเข้าห้องขังเลยครับ
สีหน้าของเรือตีทองดีนั้นก็เรียบเฉยครับไม่มีการแสดงท่าทีอะไร
ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้แรงจูงใจในการก่อเหตุว่าทำไมถึงต้องฆ่ากัน
ขณะที่นางละอองภรรยาของผู้ตายเองก็เดินทางมารับเอกสารเรื่องของศพของผู้ตายนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ตอนที่ผู้ตายกับตนเองขี่รถจักรยานยนต์ผ่านร้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายสายตาไม่ค่อยดีก็เลยมองไม่ได้เห็นไม่เห็นว่าใครอยู่ข้างทางบ้าง
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะมองหน้าใครด้วยแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วเหมือนลุกขึ้นมาถามว่ามองหน้าทำไม มองหน้าผู้ตายนะถามมองหน้าทำไม อืม
แต่เมียบอกว่าก็สามีสายตาไม่ดีมองไม่เห็นหรอกไม่ได้รู้ว่ามองหน้าใครนะฮะ
สุดท้ายก็มีปากเสียงกันอะไรใครมองไม่ได้มองอะไรแบบนี้นะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่ผู้ตายหนึ่งนัดเลย
แล้วก็เดินโซซัดโซเซไปเหมือนคนเจ็บนะฮะเดินไปขอความช่วยเหลือคนอื่นนะ
เจ้าของรถซาเล้งเห็นก็เลยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแตก
ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ส่วนที่เกิดเหตุนะฮะก็มีรอยเลือดอยู่
แล้วส่วนที่ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาเคยให้เงินลูกสาวผู้ตายไป
อายุสิบเจ็ดปีไปซื้อของก็คิดว่ามันเป็นเพราะความเอ็นดูหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้มีการสงสัยประเด็นนี้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องอย่างไร
เดี๋ยวไปฟังเสียงของภรรยาของผู้ตายกันก่อนนะครับ
น่ะแล้วพองี้แฟนได้ยินถามอย่างนี้มันก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์

มันก็ยิงเผาขนเลยใช่
แล้วก็ณวันนั้นไม่มีเหตุการณ์ทัวร์เงินค่ะ
ใครบอกว่ามีเหตุการณ์ทวงเงินมายืนยันได้เลย

คือฝ่ายของภรรยาผู้เสียชีวิต

เคยมาติดพันธุ์ลูกสาววัยสิบเจ็ดของเธอ

แล้วช่วงระหว่างนั้นเนี่ยก็เหมือนเข้าหาทางฝ่ายพ่อไง
แล้วทีนี้ตัวพ่อหรือว่าสามีเธอผู้ตายนี่แหละ

จริงก่อนหน้านั้นผู้ก่อเหตุไม่เคยทวงเลย
แล้วก็มาพอมาหลังเหมือนลูกสาวเธอเริ่มไม่ค่อยเล่นด้วย
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นสาเหตุนี้ไหม

อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่านะครับ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนเข้าไปในทางสาธารณะ
โดยที่ไม่มีเหตุอันควรก็ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็คัดค้านการประกันตัวนะครับ